โอ้แต่เรื่องนี้ที่เราตามกันมาเนี่ย
จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้คำตอบเลยนะคะ
แต่ว่าคุณสมปองอุทัยแสนที่

แล้วจู่ๆกระสุน ยิงเข้าที่ ศีรษะอ๋อ จำได้ละ
เลือดออกแล้วก็รักษาตัวสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยคุณสมปองเสียชีวิตแล้วนะคะคุณผู้ชม

ยังจับทิศทางไม่ได้ว่ากระสุนมาจากทางไหน
กระสุนเป็นของใครใครเป็นคนทำ
นี่คือความไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสมปองนะคะ
นี่แหละค่ะตั้งแต่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่กระสุนปริศนาตกใส่ศีรษะของคุณสมปองนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตไปตั้งแต่คืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงสี่ทุ่มคุณหมอก็เอาศพของคุณสมปอง

เพื่อค้นหาหลักฐานอย่างละเอียดไปประกอบสำนวนคดี
คือแพทย์เนี่ยหลังจากที่ผ่าพิสูจน์เสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
ก็เรียกครอบครัวไปดูนะคะ
แล้วพบว่าหัวกระสุนมีขนาดความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรเป็นสีทองนะคะ
ตอนนี้ก็รอตำรวจมารับผลชนสูตรเพื่อที่จะไปตามตัวมือยิงต่อไป

ภรรยากับลูกวันนี้มารับศพคุณสมปอง
ก็จุดทูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเคลื่อนศพนะคะ

คุณจุลาชูคณิตภรรยาค่ะ
บอกว่าในทางคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
อยากได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ให้มากที่สุดค่ะ
ก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ
แล้วก็มันหลายอย่าง
ทุกเรื่องเลยมันเหมือนแบบว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
มันไม่เหลือแล้วคืออยากให้คุณตำรวจช่วยติดตาม
เรื่องคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คือตามหาผู้ต้องหาให้ได้
อยากจะให้เจอว่าเป็นคนไหนมารับผิดอยากให้ออกมารับผิดชอบ
หรือถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนยิงขึ้นฟ้าในวันนั้น อยากจะให้ออกมารับผิดชอบเรื่องแบบนี้ด้วย
ก็ยังไม่รู้ ว่ากระสุนนี้มาจากไหนนะคะแต่ถึงแม้ว่ามีคนเสียชีวิตจากกระสุนปริศนาเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะมีวัยรุ่นรวมตัวกันแข่งรถในจุดนั้นเนี่ยยัง ยังมีอยู่เลยนะคะแล้วก็ ยิงปืนต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ยังมีแบบนี้อยู่นะคะใน จุดนั้นค่ะ อืม ครับ อืม อืม ฮะ